ยามจะเคลียร์ด้วยการที่เอาอาวุธมา
พาญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่มา

มีผู้ใหญ่มามีแม่มาน่าจะช่วยเคลียร์เป็นคนกลางให้มันจบ

ถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้ว มีวิดีโอไว้หมดแล้ว ผมทำอะไรผมด่า ผมไม่ได้ด่าผมก็บอกว่าผมไม่ได้ด่า เอา ป้าป้ามาหาผมคนเดียวอะ ด่าก็เงียบปากไว้เก็บปากไว้กิน ข้าว ไม่ใช่ มาคนเพราะว่าป้าเขาถ่ายไว้หมดแล้วเหมือนกัน เออก็คอยดูพรุ่งนี้ผมไม่จบหรอก
ทำดิมึงอะทำก่อนไม่เอามา ผมไม่เอาผมไม่ท้าป้าแล้วดิอันนี้ผมท้าแหละ เอาพวกคำคำแล้ว

เท่ากันเอาเวทเดียวกันดีกว่ามา เอาว่า ไปไปมา

ไม่จบ จะเข้าไปไหนแล้ว ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่ง
ต่อยต่อยเลย ไม่ต้องไป ทำอะไรเลยเอาดิเอาเอา

ไม่ไม่เดี๋ยวป้าป้าต้องใจเย็นก่อนผม

ป้าอย่าหลอกดิ เฮ้ย เอาการแล้ว หยุดหยุด

ที่พูดถึงประเด็นคุณแม่ก็คือ

วัยรุ่นอีกฝ่ายนึงเขาพูดจา
แรงหยาบแม่ก็นึกว่ามาด่าแม่

ก็คือทางเพจเขาบอกว่าคือเด็กสองฝ่ายมีปัญหากัน
ผู้ใหญ่มาด้วยควรจะเป็นคนกลางคุยให้เด็กสองฝ่ายจบเรื่อง

นี่มันหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย มันยิ่งกว่าเดิมค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเด็กวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายและเพื่อนที่ถ่ายคลิปนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเขาเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านแฟนได้หกเดือน บ้านคู่กรณีอยู่ด้านข้างหมู่บ้าน
คลิปมันเริ่มต้นแบบนี้ คือเขาเนี่ยมีปัญหากับลูกชายบ้านนี้ มองหน้ากันเขม่นกัน
เพราะว่าฝั่งเขามีคนใส่เสื้ออาชีวะ
อาจจะทำให้ฝั่งคู่กรณีไม่พอใจ มันเลยมีการท้าทายกัน
แต่ก็เคลียร์กันแล้วมันจบไปแล้ว
แต่ครั้งที่สองคู่กรณีคิดว่าเพื่อนไปด่าแม่เขา

มกราคมคู่กรณีกับพวก
มาชูมีดขึ้นหน้าหมู่บ้านมาเต้นยั่วขี่รถจักรยาน

แฟนของเขาจะเข้าไปถามเพื่อเคลียร์ปัญหา

พอสิบหกมกราคมคู่กรณีไปตามพวกมา
ไปตามคนในครอบครัวมาเอาญาติพี่น้องมาสิบกว่าคน
ฝั่งเขาเนี่ยมากับเพื่อนห้าหกคน
แล้วก็โตเถียงเถียงกันไปมา
อีกฝ่ายท้าต่อยกับเพื่อนเขาก็ตกลงกันไม่ได้
เจรจากันไม่ได้ไม่ลงตัวก็เลยทะเลาะกัน

มันทะเลาะกับแม่ของคู่กรณีด้วยนี่สิ
ช่วงที่จะเดินเข้าหมู่บ้านพยายามจะสะบัดมันหนี
แต่แม่ของคู่กรณีมาขวางเอาไว้
ทำให้ถูกรุมทำร้าย
แม่คู่กรณีล็อกคอเขาด้วย
จนเขาล้มจนกลายเป็นว่าเขาโดนแบบโอ้โห
เตะโดนเหยียบหน้าโดนมีดฟัน
ตำรวจมาระงับเหตุค่ะ
แล้วเขายืนยันว่าที่เขาพูดไม่สุภาพ
แล้วแม่ของคู่กรณีคิดว่าไปด่าแม่นะ

เขาพูดแบบเป็นคำแรง
แต่พูดใส่วัยรุ่นอีกกลุ่มนึง

แต่กลายเป็นโอ้โหเรื่องมันบานปลายอย่างที่เห็นในคลิป
เพื่อนผมก็เลยมาถามว่าแล้วไปลำมีดในหมู่บ้านอะไรทำไมอะเขาบอกเขาไม่ได้ไปลำลูกเขาเขาก็อยู่บ้านอยู่พี่
อันนี้ก็เลยแบบว่ามีปากเสียงกันเพื่อนผมก็เลยด่าไปพี่ว่าแบบ เนี่ย อันนี้พี่มันเป็นคำหยาบพี่เขาแบบว่ามันลามถึงผู้ใหญ่พี่ไปใช้คำไม่ถูกมันจะด่าแค่พวกเด็กเขาก็เลย
ขอโทษแทนเขาไปแล้วก็ให้เพื่อนขอโทษพี่ผมก็
เขาก็เลยแบบโมโหท้าต่อยพี่

เพื่อนผมก็เลยบอกไปเรียกแม่มาดิ

เรียกแม่มาคุย เดินตามไปมันมากันผมแม่แม่เขาอะมากันผมไม่ให้ผมเข้าบ้าน เขาเดินผมก็อ้าวเป็นสิทธิ์อะไรของผมทำไมผมไม่เข้าบ้าน
เขาแล้วลูกชายพวกนั้นเขามาต่อยผมเลยผมก็สวนไปได้สามหมัดใช่ ได้สามหมัดก็ลุมผมเลยผมก็ล้มไปกับเขาล้มกับแม่เขาแล้วเขาก็ฟันกระเตะหน้าอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ล็อกไว้ตลอดเลยพี่ คือพ่อแม่เขาเนี่ยมามาล็อกเรา แต่ช่วงท้ายคลิปอะค่ะคุณผู้ชมคะ
จะเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีดำอ่า
คือออกมาช่วยคุยอะค่ะครับ
เป็นแม่แฟนวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายค่ะ
บอกว่าตอนนั้นเธอมาช่วยคุย
หลังรู้ว่ามันเกิดเรื่องชุลมุนวุ่นวายขึ้น
ก็พยายามจะมาขอร้องให้เบาลงให้หยุดเถอะ
แล้วก็ไปคุยกันต่อที่โรงพักก็แล้วกัน
แต่เหมือนกับว่ามันก็ตกลงกันไม่ได้นะคะ
คือแม่ของแฟนวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายอะค่ะ
เขาก็บอกว่าในฐานะแม่คนนึงอะนะ

ผู้ใหญ่ควรจะห้ามจะปรามลูก
ให้ใช้สติใช้ความเป็นผู้ใหญ่
อบรมดูแลลูกดีกว่ามายิ่งทำให้เรื่องมันบานปลายแบบนี้
ใช่ค่ะ ตามในคลิปเลยค่ะแต่ตอนที่นี่ไปอะเขาก็
อย่าทำแบบนี้เพราะว่าเหมือนว่า
ไปทำให้เขาฮึกเหิมขึ้นอะ

ถ้าใช่เวลานั้นขนาดนี้ยังรู้ว่า
เรารู้ว่าลูกผิดหรือไม่ผิดเราไม่รู้แต่เราก็ต้อง
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
บ้านของฝั่งคนก่อเหตุอยู่ริมคลอง
เข้าออกก็ต้องใช้สวนหย่อมหน้าหมู่บ้าน
ส่วนทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องพายเรือข้ามไป
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะสอบถามข้อมูลนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มีใครออกมาให้ข้อมูลอะไร
ก็เลยไปคุยกับรอปภหมู่บ้านรอปภบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ย
มันเป็นช่วงคนละกะที่เขาทำงานนะคะ
คนในหมู่บ้านแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อึดอัดมาโดยตลอดเลย
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของคู่กรณีด้วยนะคะ
ก็รอตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะยังไม่มีใครกลับเข้าบ้าน
ก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางฝั่งผู้เสียหายและคู่กรณี
เขาจะไปพูดคุยตกลงกันประมาณสักสิบโมงเช้าอะนะคะ
ที่โรงพักบางแม่นางนะคะ
ก็ให้ตำรวจเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยก็แล้วกัน

ถ้าแม่ไกลเกลี่ยไม่ได้ก็ตำรวจดีกว่าค่ะ